คุณผู้ชมคะจากศิลปินนักร้องมาต่อกันที่ศิลปินตลกกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวพ่อกับตัวพ่อเขามาเจอกัน
กำลังพูดถึงพี่จตุรงค์กับพี่หม่ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหเวลาสองคนนี้เจอกันนะมีแต่ความจอยมีแต่ความฮา
ล่าสุดเนี่ยค่ะลุงลงเนี่ยเขาพาพี่หม่ำไปทัวร์ครัวลุงรง
หม่ำแกก็เมาส์นะว่าโอ้โหกิจการ
พี่รงเนี่ยเปิดมานานห้าปีแล้วนะ
เนี่ยก็เพิ่งจะมีโอกาสว่างไปเที่ยวที่นั่น
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะกำลังกินกุ้ง

หม่ำเขาคอนเฟิร์มอีกเสียงนึงเลยนะคะว่า
อาหารครัวลุงลงเนี่ยอร่อยจริง
ใครที่กำลังหาที่กินที่เที่ยวแบบไม่ค่อยไกลกรุงเทพเนี่ย
แนะนำเลยนะที่ร้านครัวลุงลง
เพราะว่าครบวงจรเลยไปพักก็ได้
เรื่องดีเขาอวยยศอวยชัยกันไปแล้ว
มากันที่เรื่องฮากันบ้างดีกว่า

รงเนี่ยเขาพาพี่หม่ำนั่งรถเปิดประทุนคันนี้ค่ะ

พี่หม่ำบอกว่าการนั่งรถครั้งนั้นเนี่ยนะ
เป็นอุปสรรคชีวิตของคนเพิ่งทำศัลยกรรมมาอยู่เหมือนกัน

อ๋อมันโต้ลม รถเปิดประทุนไงพี่ลงก็ต้อนรับรุ่นพี่อย่างดี ธรรมชาติ นี่

ยังเมาส์ถึงลุคใหม่ของลุงลงด้วยนะ
หลังจากที่ไปยกกระชับคอไกลถึงเกาหลี
คุณผู้ชมเดี๋ยวเขาไปฟังเขาเมาส์กันหน่อยว่าจะฮาขนาดไหนค่ะ
เขาบอกว่ากูไปทำมามึงมึงอำมึงยามก็อำได้แต่ห้ามห้ามตบหัวนะเขาบอก
เดี๋ยวหนังคอคุณเลื่อนดูมันหน้าเป่งหน้าใสขึ้น

อืมค่ะเห็นว่าตลกระดับประเทศไปเยือนทั้งที

มันก็เอารถมาว่าอีเวนเลย
เราเพิ่งเราเพิ่งทำตาใหม่กลัวฝุ่นจะเข้าตา
ตลกระดับต้นๆอย่างกู
มึงมานั่งรถเดี๋ยวนี้เพื่อไปบ้านเมือง
ไปประมาณสักห้าร้อยเมตรอะนั่งมอเตอร์ไซค์ไป
มันน่าอยู่ตรงนั้นมันเป็นบ้านๆไง

แล้วมันได้กลิ่น ข้าวกลิ่นฟางกลิ่นขี้วัวขี้ควาย

ใช่มันเป็นบรรยากาศแบบชิล
ตอนแรกคิดอยู่นะว่าพี่หม่ำไปครัวลุงรง
เขาจะได้กินข้าวหรือเปล่าหรือจะไปยืนขำกันอย่างเดียว
ได้กินนะ ได้กินใครที่ไปที่เนี่ยต้องได้กินเมนูเด็ด
นะคะคุณผู้ชมค่ะดิฉันเคยนั่งแล้วรถคันนี้

เห็นแล้วมันคาใจเหลือเกินนะ

นี่ไง รองเท้าของพี่หม่ำเนี่ยมันยังไง

หรือว่าซื้อมาสองคู่แล้วก็ใส่สลับกัน

พี่หม่ำเขาก็ใส่คู่นี้ไป

ก็เลยว่าเลิกรายการช่วงหม่ำเสร็จ
จะเข้าไปบ้านไปแต่งตัวคงไม่ทันแล้วล่ะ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

คู่นี้เขาส่งมาให้ในห้างหม่ำเลยนะ

เราก็ไปแซวเขาหาว่าซื้อมาสองคู่

ไม่ใช่มันเป็นแฟชั่นนะคุณผู้ชม
แต่ดูเต็มนะรองเท้าพี่หม่ำคือเต็มส้นนะ

ใช่ เดี๋ยวอีกนิดก็อาจจะโดนนะ

ไปเลยก็คือหมาฆ่าไป แซวเล่น
สไตล์ใครสไตล์มันแต่ก็น่ารักดีนะคุณผู้ชมนะ